แต่คราวนี้มาเป็นคู่จิ้นสมัยนี้คุณผู้ชมค่ะเขามีคู่จิ้นแบบชายหญิงหญิงหญิงหรือถ้าเป็นคู่จิ้นแบบชายชายเขาจะเรียกว่าคู่จิ้นสายวาย
วันนี้ค่ะกำเนิดคู่จิ้นคู่ใหม่ล่าสุดของวงการบันเทิงนั่นก็คือหนุ่มโจอี้ภูวศิษฐ์และลำเพลินวงศกรคุณผู้ชม
ใครที่ติดตามผลงานของทั้งคู่เนี่ยนะก็คงจะได้เห็นความสนิทสนมของคู่นี้เพราะมักจะมีภาพอยู่ด้วยกันทั้งเวลาเตะบอลเอ่ยหรือว่าช่วงเวลาที่เล่นดนตรี
ซึ่งเพลงใหม่ของลำเพลินเนี่ยจริงจริงโจอี้เขาก็ร้องคอรัสให้ด้วยนะรวมไปถึงช่วยดีดพิณให้ด้วย อืม
แต่ความจิ้นที่ทำเอาหลายคนอดแซวไม่ได้มาจากภาพนี้ค่ะอารมณ์เหมือนเพลงฮิตเพลงนี้เลยอะ
จังหวะตกลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
นี่ต้องร้องแบบตะเล็กตะน้อย
ดูภาพแล้วก็แคปชั่นเอาคุณผู้ชม
ทำเอาแฟนเนี่ยพาจิ้นกันยกใหญ่จิ้นกันไปไกล
ซึ่งวันนี้นะคะเรามีความในใจของคู่นี้

เขาจะมาเล่าความประทับใจที่มีต่อกันให้ฟัง
ใครจะโดนเมาส์หนักลองไปฟังดูค่ะ ค่อนข้างค่อนข้างจะเจอกันบ่อยนะก็ รู้สึกว่าสัมพันธ์ เป็นเรายังเป็น
น้องกันอยู่ครับเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับ เอาไม่ถึงขนาดนั้น ก็เป็นแบบพี่น้องกันเจอเจอกันสนามบอลแต่ว่าก็มีแบบหยอกล้อหยอกล้อกันนะตามปกติจนไปเตะตอนนี้เจ็บแล้วเจ็บก็ จนคุณเบิ้ลก็แซวแล้วช่วงนี้มึงพากันช่วงไปเตะบอลอย่างเดียว จนเจ็บ ใช่ครับใช่ครับ เป็นคู่จิ้นนะเป็นคู่จิ้น รอหายเจ็บก่อนเนาะ อ๋อน้องโจอี้เหรอครับ
เราก็สนิทกันเติมหนึ่งนะฮะ
สนิทกันอยู่เติบหนึ่งเพราะว่าเราเราเป็นลูกอีสานด้วยกันทั้งคู่ครับ
แล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องเพลงครับ

ผมว่าโจอี้กวนกว่านะครับ เขาแบบ
เขาก็ชอบชอบเตะบอลแล้วก็ชอบชอบเล่นกวนแบบชอบเล่นบอลกวนคนอื่นครับ
เท่ากันดีกว่า รักครับ รักน้องชายมาก อืมนะคะบอกรัก บอกรัก
ด้วยอะพี่แจ๊คยังไงอะ ตกหลุมรักซิวินา
ที เออ อะไรนะพลอยจะร้องเพลงเหรอ อ๋อโอเค เอา พอแล้ว